มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ก็มีการตั้งคำถามว่าทำแบบนี้ได้หรือเปล่า
แล้วมันมีความไม่ชอบมาพากลอะไรจากตรงนี้หรือเปล่านะคะ
คือผู้ชายคนหนึ่งกลับจากเกาหลีใต้แล้วเขาก็ตรวจเจอเชื้อโควิด
ก็ต้องรักษาตัวนะคะต้องกักตัวทีนี้เขาอยากกลับไปกักตัวที่บ้าน
ที่ขอนแก่นนะคะก็เลยขอทำเรื่องส่งตัว
ค่าส่งตัวเนี่ยหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะคะนั่งรถไปเนี่ยนะคะ
ก็ต้องทำเรื่องส่งตัวไปหนึ่งหมื่นห้าพันบาทก็บอกว่าอย่างนี้หารถเองได้ไหม
เพราะว่าราคามันจะได้ย่อมลงมาหน่อยหนึ่งนะคะเหลือ สี่พัน บาท
แต่ว่าพยาบาลบอกว่าไม่ได้ค่ะต้องไปกับรถคันนี้ค่ะ
หมื่นห้าพัน บาทค่ะ ผมอะก็ไม่มีดีครับหมื่นห้าให้ผมทำไงพี่ คือเราอะประสานงานกับทั้งหมดแล้วอะเราคุยเองหมดแล้วจนแฟนคุณตกลงว่าให้รถโรงพยาบาลเป็นคนไปส่งเองเลย คือผมขอกลับ คุยกันสื่อสารกันยังไงอะ ผมขอกลับ
กับส่วนนี้ได้ไหมครับ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะคะผู้ชายคนนี้เขาอยากจะกลับไป

รับค่าใช้จ่ายไม่ไหวเพราะว่าอยู่โรงแรมเนี่ยคืนละพันแปดนะคะ
แล้วก็ต้องเจอค่าตรวจใหม่อีก ห้าพันห้าร้อย
ก็ขอติดต่อรถเองเขาได้มาราคา สี่พัน บาท
แต่นางพยาบาลประจำฮอสพิเทลบอกว่าไม่ได้
ต้องใช้รถที่ทางโรงพยาบาลจัดให้เท่านั้น
ราคาหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ก็โอเคก็ไปนะคุณนัทพงศ
เพราะว่าเข้าใจว่าไม่ได้ก็ต้องไปหนึ่งหมื่นห้าพันนี่แหละ
แต่ปรากฏว่าพอถึงวันเดินทางเนี่ยรถที่เขาขึ้นไปเนี่ย
มันไม่ใช่รถพยาบาลกลายเป็นรถกู้ภัย

นั่งนั่งไปเนี่ยเขามารู้ภายหลังว่า
นางพยาบาลคนที่ประสานงานกับเขากับคนขับรถกู้ภัยคันนี้
เป็นแฟนกัน อ้าวนี่เป็นเหตุผลหนึ่งหรือเปล่า อืม
ที่ทำให้ไม่สามารถที่จะไปรถในอื่นในคันที่ราคาที่มันถูกกว่าได้
มันยังไงกันนะคะระหว่างเดินทางเนี่ยก็มีการต่อรอง

พอบอกเท่านี้รถเบรกเลยค่ะแล้วนางพยาบาลก็โทรมา
บอกว่าให้หามาให้ครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็ต้องยอม
เพราะว่าก็ห่วงเรื่องความปลอดภัย
สุดท้ายเนี่ยก็ไปถึงโรงพยาบาลกุฎธาตุนะคะ
แล้วก็เสียเงินไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป็นการส่งตัว
นี่แหละค่ะเห็นไหมคะอันนี้คือใบเสร็จนะคะ

ทางสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นลงมาตรวจสอบ
แล้วก็ชี้แจงบอกว่าน่าจะเกิดข้อผิดพลาดขึ้น
เดี๋ยวจะไปตรวจสอบแก้ไขอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตอนนี้ก็บอกว่าได้มีการประสานคืนเงินทั้งหมด
ให้กับผู้ เสียหาย เรียบร้อยแล้ว ค่ะ เคลียร์ปัญหา ให้เขา เหรอฮะ
ก็เป็นกรณีที่ ทาง ผู้เกี่ยวข้องทางด้านกรุงเทพ
มหานครเนี่ย มีการเรียกเก็บเงินกับตัวผู้ป่วย
ส่วนทางจังหวัดขอนแก่นเราเนี่ยหลังจากที่เดินทางมาถึง
ก็ให้การรักษาตามแนวทางการรักษาที่กำหนดไว้
แล้วก็ให้การดูแลรักษาตามอาการตามข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ครับ
ล่าสุดเนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อเมื่อเมื่อเย็นวานนี้นะครับ

แพงกว่าตัวเครื่องบินไปหลายเท่าเลยนะขอนแก่นนะหมื่นห้า